เรื่อง แจ มๆเรื่องน่ารักน่ารัก หน่อยนะครับมาเล่าให้ ฟังครับ

เคยเห็นไหมน้องหมากินทุเรียนกินง้อเนี่ยเคยเห็นไหม?

ครับผมผมจะพาไปจังหวัดตรังเนี่ย

เป็นน้องหมาของนางจิราภาขาวเนียมนะครับ
อยู่ที่ตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง
นิสัยแปลกนะครับน้องหมาตัวนี้นะครับ

ชอบกินผลไม้กันมากแหละครับผม

มักจะนั่งดูแลดูเธอตอนกินผลไม้

แล้วเธอก็เลยลองโยนไปให้กินบ้างนะครับ

บอกกันกินแบบแทบไม่ทันเลยทีเดียว

วัวที่เลี้ยงไว้สามตัวก็ชอบกินเงาะเหมือนกัน

มักไปแทะเล็มกินง้อสุกที่อยู่กิ่งต่ำ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับเลยครับ

เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ